คุณผู้ชมครับในประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ
ปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วก็มีความจำเป็นที่ผู้สูงอายุนั้นต้องมีการออมเงินวางแผนการออมเงิน
หลายคนบอกว่าไม่ต้องการจะพึ่งลูกหลานนั่นเองนะครับ
แล้วก็คนในยุคปัจจุบันนี้ต้องวางแผนออมเงิน

วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการวางแผนออมเงิน
ของกลุ่มของผู้สูงอายุว่าจะต้องทำอย่างไร
จะมาคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้มนุยการสายงานค้าหลักทรัพย
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นเองนะครับ

ครับก็จริงแล้วผมคิดว่า

เราต้องทำลักษณะที่เป็น
แผนการใช้เงินคร่าวๆนะครับครับ

แน่นอนเราต้องมีในเรื่องของ

นะครับไม่รวมในเรื่องของ

เราต้องใช้ทุกวันอยู่แล้ว
นะครับในการใช้จ่าย
จับจ่ายใช้สอยปกตินะครับ

เซ็ตนะครับงบประมาณ

เราก็มาดูว่าด้วย
เงินเท่าไหร่ที่เราจะต้องออมไปถึง
จุดจุดหนึ่งนะครับอันที่สอง

แค่ไหนที่เราถึงจะบรรลุ
เป้าหมายเมื่อเราเข้า

ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า
เวลาเราอยู่ในวัยทำงานเนี่ย

เงินได้ทุกวันนะครับแล้วเราก็มี ครับ

ความสามารถในการทำงานมันถดถอยลง

เหมือนอย่างที่เราอายุน้อยๆนะครับ

เพราะว่าสุขภาพเมื่อเราเข้าสู่
ในใกล้วัยเกษียณเนี่ย

ซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพ

ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่าเบี้ย

มันมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้น

ภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาในสู่
ของวัยเกษียณเนี่ยมักจะเป็น
อะไรที่ใช้จ่ายเยอะนะครับ

วางแผนเราวางเป้าหมายของการออม

กับการที่เราเอาเงินเนี่ย
ไปฝากเฉยอยู่ในธนาคาร
เพราะเราเนี่ยไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับครับ

เราอาจจะอยู่ในภาวะแวดล้อม
ที่อัตราดอกเบี้ยของประเทศไทย
อาจจะต่ำอย่างนี้ไปอีกหลายปีนะครับ ครับ

ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้
หนึ่ง ล้านบาทเราอาจจะมีอัตราดอกเบี้ย

เหลือแค่หมื่นบาทเท่านั้นเอง หมื่นบาทเศษๆเท่านั้นเองนะหายไปเยอะเลยนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยมันทำอะไรได้ไม่มาก ผมมีทางเลือกอย่างนี้ครับ ทางเลือกแรกถ้าเรามีความรู้นะครับ นักลงทุน มีความ
รู้หน่อยเราก็อาจจะเอาละเราไปซื้อ
กองทุนที่เป็นกองทุนผสม

การลงทุนในหุ้นที่

ตอนนี้มีกองทุน
ของธนาคารกรุงเทพนะครับ

แน่นอนครับหัวใจของคน

เราไม่สามารถรับความเสี่ยงได้มาก

เราเสียนะครับเงินต้นของเราเนี่ย

ก็จะเป็นกองทุนที่หลักๆเลย
ของเงินนะครับของกองทุนเนี่ยจะไปลงทุนในตราสารหนี้ที่นะครับเราเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลล่ะ
เพราะว่าหลักเลยคือไปลงในพันธบัตร รัฐบาลเราไปลงในตั๋ว เงินคลัง
ซึ่งพวกนี้อายุไม่มากถึงเวลาเราก็ครบกำหนดเราก็ได้เงินจากรัฐบาลนะครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปลงในไหนครับเพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนปีหนึ่งประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
เขาก็ไปลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน หุ้นที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ของชีวิตเรา
ครับ คุณชัยพรกำลังจะบอกว่ากองทุนนี้เหมาะสมกับกลุ่มของผู้สูงวัย
หรือว่าคนที่ได้เงินหลังเกษียณเนี่ยไปลงทุนกองทุนนี้มีความเหมาะสมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะ ว่าความเสี่ยงต่ำมากครับ นะครับความเสี่ยงต่ำมากแล้วเราได้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อืม ครับ
นะครับเงินที่ไปลงในหุ้นเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหมีหุ้นอีกแล้วน่ากลัวนะ
แต่หุ้นที่ไปลงเนี่ยเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภค อสังหาริมทรัพย์
รวมไปถึงเกี่ยวกับธุรกิจรักษาพยาบาลโรง พยาบาลครับ
ฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้น้อยมากครับนะครับก็จะทำให้กองทุนนี้เนี่ยที่ผ่านมา
ซึ่งตรงนี้ก็จะครบกำหนดแล้วก็จะหมุนเวียนลงทุนไปเรื่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งครับสำหรับนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งกำลัง
เข้าสู่ในวัยเกษียณครับผม ครับอะก็เป็นข้อมูลให้กับกลุ่มผู้ชมได้ตัดสินใจกันวัน

คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้มนุยการสายงานค้าหลักทรัพย์
เป็นทางเลือกการออมให้กับกลุ่มผู้สูงวัยหรือว่ากลุ่มที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับ

เรื่องของการออมในกองทุนแบบนี้ได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากในตอนนี้อย่างแน่นอนครับ